คุณผู้ชมครับคุณรู้หรือเปล่า
วันนี้วันแรดโลกนะ
อุ้ยเป็นวันสำคัญของโลกเลย

โอ้โหเพราะฉะนั้นผมมีเรื่องราวของแร็ดมานำเสนอ
แร็ดตัวนี้ไม่ธรรมดาเขาว่ากันว่าเป็นแมวที่

แรดเป็นแมวมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ

เป็นแร็ดที่เจ้าชู้ที่สุดบนโลกใบนี้

ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

จริง ค่ะตัวจริงเลยล่ะ
ตัวเบลอเทอร์เลยครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าแรดตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าน็อตฮะ
เป็นแร็ดเจ้าชู้ที่เราพูดถึงนั่นแหละ

ว้าวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มาเลยจ้า ไหนสาว

ใช่เสียงแรดจ้า

นี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย

ในวันนั้นนะคือคุณวัญชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาครับ

เขาจัดใส่ไว้ในตะก้าแล้วยังไงรู้ไหม

นี่ไงต้องให้สาวเนี่ยถือผลไม้มาให้

เจ้าแรดตัวนี้ที่ชื่อว่าเจ้าน็อตถึงจะยอมมากิน

ที่ดูแลดีขนาดนี้เพราะเป็นวันเกิดมันด้วย

ครบรอบสิบแปดปีโอ้เป็นวัยรุ่นพอดี

คุณผู้ชมครับเขาได้จัดอะไรรู้ไหม
บุฟเฟ่อาหารให้แก่แรดตัวนี้
เจ้าตัวนี้มันเป็นแร็ดขาวครับบุฟเฟ่ของมันมีอะไรบ้าง
ย่าแห้งแก้วมังกรกล้วยนี่กล้วยนี่หนักเลย

แล้วเขาก็ตกแต่งแบบว่าให้เหมือนเป็นเค้กวันเกิด
จัดเหมือนเป็นเค้กวันเกิดให้ให้เป่าด้วยนะ

แล้วในวันนั้นก็ถือเป็นวันที่สวนสัตว์สงคราครับ
เขากลับมาเปิดให้บริการเป็นวันแรก
คือเขาปิดบริการมานานนี่นี่
เห็นสาวมาไม่ได้มันหันข้างให้เลย

เกาหน่อยจ้าเบเบเกาเลยจ้าเบบี

ชอบใจและนี่คือเค้กของมัน
ไม่ใช่เป็นเค้กที่ทำแบบว่าอบอะไรมานะ
แต่อารมณ์แบบวางเหมือนเป็นเค้กวันเกิดนะครับ

สวนสัตว์สงขาจริงเขายังมีสัตว์แสดงให้ได้ ดูกันอีกหลายต่อหลายตัว ค่ะ
แต่ว่ายังไงซะไปกันแล้วเนี่ยนะ
ก็ต้องคงรักษามาตรการในการรักษาระยะห่าง
ระหว่างการใส่หน้ากงหน้ากากกันด้วย

เรื่องของสวนทรงสวนสัตว์หลายที่ผมว่าก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
ใช่แล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกที่ด้วยเนาะคุณผู้ชม